เราจะพาคุณผู้ชมไปโผล่อีกหนึ่งที่นะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นทางประวัติศาสตร์
โบราณสถานต่างอย่าไปหยิบอย่าไปจับอย่าไปเก็บของอะไรกลับบ้าน
เพราะเขาเชื่อว่าของเหล่านี้มีเจ้าของเพราะว่ามีคนเนี่ยเขาไปเก็บหินกลับบ้าน
แล้วปรากฏว่าฝันว่าฝันเรื่องเดิมในอดีตซ้ำซ้ำไปซ้ำมา
สุดท้ายอยู่ไม่ได้ค่ะต้องเอาหินกลับมาคืนค่ะ
เป็นที่ไหนยังไงเนี่ยตามไปดูกันจ้ะ
มากันที่ปราสาทบ้านปรางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชนครราชศรีมานะคะ
ประสาทแห่งนี้เป็นประสาทเก่าแก่โบราณมากที่สร้างขึ้นสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบ
หรือว่าสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอม
สมัยนั้นปราสาทแห่งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนศาสนา
เขาเรียกว่าเป็นศาสนสถานประจำอโรคยาศาลหรือว่าโรงพยาบาลนั่นเองคุณผู้ชม
ปราสาทแห่งนี้นะคะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเล่ากันว่ามีคนเคยเก็บก้อนหินจากปราสาทแห่งนี้ไป
ขณะที่มาเที่ยวก็คือไม่ได้คิดอะไรเก็บก้อนหินเนี่ยค่ะกลับบ้านไป
หลังจากนั้นไม่นานรีบแจ้นเลยกลับเอาหินเนี่ยมาวางคืนไว้ที่เดิม
ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ทราบเรื่องนี้มากเลยนะคะ
คุณสุเวทแทนสูงเนินชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
เมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะมีนักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามของปราสาท
หนึ่งในนั้นก็มีคนเก็บก้อนหินจากประสาทติดตัวกลับบ้านไปด้วย
ก็คือไม่ได้คิดอะไรก็เก็บกลับไปเป็นที่ระลึกแบบนี้
แต่ว่าไม่นานนะคะเขานำกลับมาคืน
เนื่องจากเขาบอกว่าเขาฝันเห็นเรื่องราวในอดีตติดกัน
ฝันติดกันทุกวันทุกวันว่ามีคนในสมัยโบราณมาหา
แล้วก็บอกเขาว่าให้นำก้อนหินไปคืนฝันแบบนี้ขนลุกไหมคุณ
แล้วเท่านั้นไม่พอลูกหลานเนี่ยร้องไห้กระจองงอแงทั้งคืนเช่นเดียวกัน
ก็เลยต้องอยู่ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
เอาก้อนหินก้อนที่เอาไปด้วยเนี่ยกลับมาส่งคืนไว้ที่เดิม
เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากประสาทแห่งนี้แหละที่เขามาทวงคืน
เขาบอกว่าสถานที่ต่างเหล่านี้มีเจ้าของมีเจ้าที่นะคะ
อย่างไรก็ตามนะคุณลุงที่เล่าเนี่ยแกก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
แล้วก็อยากจะเตือนนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวที่สถานที่ต่างหรือว่าโบราณสถาน
ว่าอยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์ที่เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเอาไว้
เพราะว่าโบราณสถานเนี่ยเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของคนไทยทุกคนแหละ
สิ่งใดที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็ไม่ควรนำกลับไปเป็นสมบัติของตัวเอง
ก็มันก็จริงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเชื่อนะคุณนะ
เพราะว่าจริงเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงไม่ใช่แค่โบราณสถานนะ
ไม่ใช่แค่โบราณสถานหรือว่าเวลาเราไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยว
ทางธรรมชาติหรืออะไรแบบนี้เราควรช่วยกันอนุรักษ์และหวงแหน

ไม่ไปทำลายไม่ไปหยิบจับฉกฉวยอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา

ธรรมชาตินะถ้าเป็นดอกมงดอกไม้ก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นสวยงาม
ใช่แล้วอันนี้คือฝากย้ำเอาไว้แล้วกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ก็คือเราไปเที่ยวชมไปเก็บความประทับใจความสวยงามได้แต่ว่าเราไม่ควรนำอะไรกลับมา
ไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องเอากลับมาหรอก
ก็เก็บไว้อนุรักษ์กันเอาไว้นะคะ
จะได้มีความสวยงามที่เกิดขึ้นที่ธรรมชาติเนี่ย
เขารังสรรค์เอาไว้แบบนี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ชมกันไปเนาะ